มาดูข่าวที่เขาแชร์ในสังคมออนไลน์นะคะ
เป็นภาพของคลิปเด็กผู้หญิงน่าจะอยู่ม.
ห้า นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะถูกผู้หญิงซึ่งมีอายุมากกว่า
เข้ามาตบที่หน้าโรงเรียนเลยนะคะ
เหตุการณ์มีที่มาที่ไปอย่างไร

นี่ค่ะเด็กผู้หญิงสามคน
คนนี้ตอนแรกเขาซ้อนรถจักรยานยนต์มานะ
ชุดภาระแล้วก็มาจอดตรงจุดนี้เป็นหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในบ้านโป่งราชบุรีแล้วก็เดินลงมา

คนแรกกระชากลงพื้นก่อนแบบนี้

ดึงหัว ตบ หนึ่งทีตบ เลยนี่
สังคมถามว่าตำรวจตำรวจอยู่ตรงนั้นน่ะ

ตำรวจคือยกมือถือมาถ่ายคลิป

ตำรวจระงับเหตุวิธีนี้เหรอ ยัง ยังตบอยู่เห็นไหมน่ะ

ช่วงนี้เป็นช่วงเลิกเรียน
คนเยอะเลยหน้าโรงเรียนรถขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะคะ

ข้อความระบุว่าสังคมสมัยนี้อยู่ยาก
รุมตบเด็กหน้าโรงเรียนชื่อดังในบ้านโป่งราชบุรี
หน้าตำรวจและผู้ปกครองไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจถูกตั้งคำถามว่าทำอะไร
ถ่ายคลิปไงฮะ
ยังไงล่ะมันเป็นวิธีการการระงับเหตุอย่างไร

อาจจะหวังดีจะได้มีหลักฐานในการดำเนินคดี
แต่ก็เท่าที่เห็นคือพอโดนถ่ายคลิปปุ๊บเดินหนีเหมือนกันนะ
แต่สังคมถามว่านอกจากถ่ายคลิปแล้ว ห้ามดีไหม ทำอะไร

เพราะว่ามีคนได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ

ร้อยตำรวจโทพรศักดิ์วัชรจินดารองสารวัตรจราจรบ้านโป่ง
เป็นตำรวจที่ปรากฏในคลิปท่านนี้เนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าช่วงนั้นมันสี่โมงเย็นไง
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรอยู่หน้าโรงเรียนที่เกิดเหตุ

เขาเห็นเด็กผู้หญิงสามคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
ถามว่าทำไมถึงไม่ไประงับเหตุด้วยการดึงกันหรือแยกกัน
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวจะไปจับไปกันเดี๋ยวมันจะไม่เหมาะสม

ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เด็กกำลังเลิก

จังหวะปี๊ดรถหยุดแล้วเด็กกำลังข้ามพอดี
ไอ้ฝ่ายน้องที่โดนทำร้ายร่างกายมาถึงพุ่งมาถึงตรงนั้นพอดี
โดยเฉพาะเป็นตำรวจจราจร
ก็เน้นเรื่องเด็กข้ามถนนอยู่แล้วยังตำหนิ

หนูทำไมจอดรถอย่างนี้

พอมาถึงก็เลยถึงเป็นที่มาว่าต้องต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูป

หลังจากที่เกิดเหตุนะคะตำรวจนำตัวทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ไปสอบสวนเนี่ยนะคะเอาคุณผู้ชมมาฟังที่มาที่ไปกันหน่อยนะคะ

ซึ่งใส่ชุดพละเนี่ยเป็นนักเรียนชั้นม ห้า ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในบ้านโป่ง

กระทั่งเลิกเรียนแม่ชวนเพื่อน
รวมสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาดักรออยู่ที่หน้าโรงเรียน
มันหนีมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเพื่อที่จะให้ตำรวจช่วย
แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิปเลย
เพื่อนแม่และแม่ตามมาเจอแล้วก็ตามเข้ามาตบแบบนี้แหละ
เรื่องต้นตำรวจประสานไปที่กลุ่มผู้ปกครองสามคน
แล้วก็มีการนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
วันอังคารนี้นะเข้ามาพูดคุยที่สพ.
และก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บกับกลุ่มผู้ปกครองไว้ก่อนตอนนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามรอวันอังคารนี้นะ
ว่าเขาจะไกลเกลี่ยพูดคุยกันแล้วจะได้ผลว่าอย่างไร
เราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มของแม่เองได้บอก
เตือนลูกสาวตัวเองด้วยหรือเปล่า
อย่าไปทำแบบนี้เลยไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่มาแก้แค้นมันเกิดจากอะไรเนอะ นะครับ อ่า